ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้มีเรื่องราวความรักความผูกพันระหว่างสุนัขกับคนมาฝากนะครับ

ทุกวันนี้คนเราเลี้ยงและรักสุนัขเหมือนลูก
แต่ก็มีอีกหลายครอบครัวที่ใช้สุนัขเลี้ยงลูก
ไม่ว่าคนเราหรือสุนัขเมื่อทำความผิดก็ต้องยอมรับ
และเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกัน
ขาดหมด มีคู่คู่ขาดหมด
กูจะทำไงเนี่ยกูจะที่ไหนใส่

ทำไมเป็นหมาอย่างนี้ก็ไม่รู้ ไม่น่ารักเลย
คราวหน้าผมเชื่อสนิทใจน้องหมาตัวนี้คงไม่กล้าอีกแล้วครับ
แต่ที่พี่อยากรู้คือ จมูกน้องจะยังใช้การได้อีกไหม

เป็นสุนัขยังสู้ชีวิตท่านใดที่คิดท้อก็ขอให้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวขออีกรอบ
สรุปว่าคันปะโถ